แก๊งสองสาวมีปัญหากันก็นัดเคลียร์
คำว่านัดเคลียร์ไม่เคยเห็นมันจบด้วยดี

ผู้หญิงนัดเคลียร์กันก็ว่าแย่แล้ว
แล้วปรากฏตามแฟนนุ่มทั้งสองฝ่ายมา
โอ้โหมาพร้อมอาวุธเลยจ้ะ

ระเบิดก็มามีดก็มาปืนก็มา
เอาดิ อะ ลองดูค่ะ มาแล้วมาแล้วเริ่มมาแล้วเนี่ย มีผู้หญิงด้วย มาแล้ว

นี่แหละหยุมหัวของจริงเลยล่ะ

แต่การหยุมหัวนี้มันไม่จบแค่หยุมกันนะคะ
เพราะว่ามันมาถึงขั้นปลาระเบิด

แล้วเนี่ยพอเหมือนกับเคลียร์กันไม่ลงตัว
ตบกันแล้วนะคะนัดตบกันน่ะ
แล้วไม่พอทั้งสองฝ่ายเลยเอาอย่างนี้
เรียกแฟนมาก็แล้วกัน
ฝ่ายแฟนนุ่มมาสองกลุ่มดิอย่างนี้

เมื่อกี้เราทีมงานเปิดเสียงขึ้นมาอีกนิดนึง
ฟังสิมันมีเสียงกรี๊ดตามมา
โอ้ยกรี๊ดกัด
เนี่ยมาเอาโอ้โหวิ่งกันไล่กันยับค่ะ
อันนี้นะคะคุณผู้ชมคะอยู่ที่ซอยนะคะ
เขาบอกว่าแถวอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
กลุ่มของนางเสาภูอายุเท่าไหร่ป่ะพี่เบิร์ต
ครับ โอ้โห สิบหกค่ะ โอ้ยอีกกลุ่มนึงนางสาวมุก
เขาบอกว่าต่างคนต่างมาจากคนละที่
ผู้มาจากพระประแดงมุกมาจากพระรามสาม
เคลียร์กันค่ะโทรแล้วปรากฏเคลียร์กันไม่ลงตัว

แม้เลยเรียกแฟนมาช่วยก็แล้วกัน
ผู้ชายทั้งสองฝ่ายที่เป็นแฟนของสองสาว

มันเคลียร์กันไม่ได้หรอกคุณผู้ชมเจอแบบนี้
ก็เลยถือทั้งปืนทั้งระเบิดทั้งมีดวิ่งไล่
ทำร้ายกันอย่างที่เห็นปลาระเบิดจนมีคนเจ็บสองคนค่ะ
ตำรวจสพพระประแดงก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
แน่นอนว่ารู้แล้วว่าทั้งสองกลุ่มเป็นใคร
ก็ต้องเชิญตัวมาสอบปากคำแต่มีบางส่วนเนี่ยหนีไปได้นะคะ
ไปจับกลุ่มใครมาได้ในเป่าในเป่าเป็นหนึ่ง
ในกลุ่มชายพระประแดงเอามาคุมตัวถามที่โรงพักกันหน่อย
เปาเกิดอะไรขึ้นตอนเช้าญาติเปาตามมาเลยทีเดียว
แล้วให้ข้อมูลแบบนี้ว่าวันเกิดเหตุเป๋าไป
หาเพื่อนอยู่แถวนั้นผ่านจุดเกิดเหตุบอกถูกกลุ่มชายฝั่งพระรามสาม
เข้ามาถามแล้วตบหัวเปล่าไม่พอใจก็เลยไปตามพวกมา
เขาบอกว่าก็ไม่ได้รู้หรอกนะเอ้าทำไมถึงมีเหตุมาทะเลาะวิวาดกันอยู่แบบนี้
ส่วนนางสาวผู้และนางสาวมุดคู่กรณีที่เป็นต้นเหตุของเรื่องนี้
ก็ไปให้ปากคำแต่ไม่ได้ไปพร้อมกันหรอกเพราะไปพร้อมกันเดี๋ยวเป็นเรื่อง
ผู้ฝั่งพระประแดงบอกว่าเฮ้ยเอาจริงหนูว่าไม่ได้รู้จักกับในเปล่าคนก่อเหตุนะ
เอายังไงแล้วเป่ามายังไงอะเขาบอกก็จริงอะหนูอะตบกันเสร็จ
แล้วหนูก็เห็นว่ามีกลุ่มผู้ชายสามคนเป็นกลุ่มของนายเป่า
ไม่ได้รู้หรอกว่าเขามาจากไหนแต่หนูเห็นเขามาอาวุธครบมือแล้วมาทำร้ายฝั่งตรงข้าม
หนูก็ยังงงนะเอาเฮ้ยทำไมพูดงงแล้วทีนี้
นางสาวมุกบอกชนวนเกิดเหตุว่าเธอแค่ไปกดไลค์สตอรี่ของผู้
และอีกฝ่ายทักมาว่ากดไลค์ทำไม
เฮ้ยกดไลค์ก็ไม่ได้เหรอ แล้วหลังจากนั้นเถียงกันเลยนัดกันมาตบค่ะ
โอ้โห ก็เลยยอมรับบอกว่าโทรเรียกผู้ชายให้มาคุมเชิง
แต่ไม่คิดจริงว่าจะมีอีกฝ่ายคิดไม่ซื่อมาทำร้ายฝั่งเธอจนได้รับบาดเจ็บ
เอาเป็นว่าตอนนี้ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวเรียกตัวทั้งหมดมาสอบสวน
มีคนที่หลบหนีไปได้สองคนนะคะเดี๋ยวจะตามตัวมาดำเนินคดีและสอบถาม
เพราะยังพูดไม่ตรงกันอยู่ค่ะ